อาชีพเสริมกันหน่อยหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ว่ากันไปนะคะ

ไม่ว่าจะทำเค้กคุกกี้โดนงโดนัทเบเกอรี่อื่น

แต่ถ้าขยับมาเป็นสายสุขภาพหน่อย
ตอบโจทย์คนรักสุขภาพตอนนี้
โอ้โหติดไม้ติดมือกินแล้วมันเพลิน

ขนมธัญพืชกรุบกรอบยอดฮิต

ไปทางไหนก็เจอแต่คอนเฟรกต์นั่นเองนะคะ
แล้วก็ฮิตมาต่อเนื่องมาเรื่อยจนถึงปัจจุบันนี้

มันทำง่ายมากง่ายจริง
ไม่เชื่อไปดูหน่อยว่าง่ายขนาดไหน

ด้วยคอนเซ็ปต์ที่ว่าตั้งใจจะทำให้ขนมทุกชนิด
เป็นขนมที่ทำให้กับคนในครอบครัว

คือเป็นของที่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้
เงินทุนในการเริ่มการทำคอนเฟคเนี่ยไม่สูง

ให้อบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ

คือมีคอนเฟกที่ หนึ่งร้อย กรัมนะครับ

คลุกรวมกันโดยที่ยังไม่ต้องใส่ผลไม้แห้ง

สามสิบ กรัมนะครับ จากนั้นเปิดไฟนะครับ ความร้อนระดับปานกลาง
พยายามคนให้น้ำตาลแล้วก็เนยละลายเข้าด้วยกันนะครับ
ถ้าเห็นว่าด้านขอบหม้อเนี่ยเริ่มมีการเดือดอ่อนๆนะคร
ก็คือเราสามารถใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ได้แล้ว
แป้งสาลีเนี่ยประสงค์จะช่วยให้คาราเมลข้นนะครับ
หลังจากที่เดือดแล้วเราจะปิดไฟใส่น้ำผึ้งนะครับผม
น้ำผึ้งที่ใช้ประมาณ ยี่สิบ กรัมนะครับ
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะใส่กลิ่นนะครับ
กลีบวานิลา butter นะครับ ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ

เราจะนำของแห้งที่เราเตรียมไว้แบ่งใส่เป็นส่วน
อย่าใส่ทีเดียวหมดนะฮะเดี๋ยวติดกันเป็นก้อนนะครับ
การคลุกพยายามให้คลุกโดยการตักไปที่ด้านล่างแล้วยกขึ้นนะครับ

หลังจากที่เราคลุกเสร็จแล้วนะครับ เราเอาขนมเข้าเตาอบนะครับ
อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศา รอบแรกที่ ยี่สิบ นาที
ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ เราก็จะเอาคอนเฟลกออกมาคลุกรอบแรกก่อน

อบต่ออีก สิบ นาทีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศาเหมือนเดิมนะครับ
เมื่อเราครบ สิบ นาทีแล้วนะครับ เราจะนำคอนเฟลกไปคลุกกับผลไม้แห้งลูกเกดแล้วก็แครนเบอรี่นะครับ
เมื่อเราคลุกเสร็จแล้วเราจะอบต่ออีกสองรอบนะครับ
ก็คือรอบแรกที่ ยี่สิบ นาที เอามาคลุกแล้วก็อบต่ออีก สิบ นาที
หลังจากที่อบครบสี่รอบแล้วนะครับเราจะนำไปพักให้เย็นแล้วก็เอาไปบรรจุได้เลยครับ
ผมก็จะขอส่งต่อความอร่อยนะครับไปให้สามสาวที่สตูได้ลองชิมดูว่าคอนเฟกต์รสชาติอร่อยอย่างที่พูดไว้หรือเปล่า
แหม หล่อและยังใจดีส่งขนมอร่อยๆมาบอกอีกด้วยนะคะ
นี่คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่าทำง่ายนิดเดียวเห็นวิธีการทำไหม
นี่แหละบอกเลยว่าใครที่คิดว่าทำยากสำหรับขนมคอนเฟลกธัญพืชคิดผิด
คิดใหม่ทำไปสร้างรายได้ได้ สูตรคอนเฟลกที่เราให้ดูกันไปเมื่อสักครู่นะคะ
ขั้นตอนหลักอย่างที่คุณพี่เขาพูดไปปุ๊บปั๊บสามขั้นตอนเอง

แรกก็เตรียมธัญพืชนะคุณผู้ชมท่านไหนชอบอะไรก็ใส่เข้าไป
ขั้นตอนที่สองค่ะทำคาราเมลทางของร้านเนี่ยเขาใส่น้ำผึ้งเข้าไปด้วย
ลดการใช้น้ำตาลดูแลสุขภาพนั่นเองนะคะ

ทางร้านเขามีการอบถึงสี่ครั้ง

เดี๋ยวมันไม่กรอบเล่าให้ฟังแบ่งเป็นรอบ
รอบแรก ยี่สิบ นาทีจ้ะ รอบสองสิบ นาทีนะคะ ค่ะ
ตอนรอบที่สองนี่แหละเอาออกมาใส่ธัญพืชหน่อย
พอรอบที่สามอบอีกยี่สิบนาที
ส่วนรอบที่สี่จัดไปอีกสิบนาที
ทำแบบนี้ปุ๊บขนมเนี่ยจะมีความชื้นน้อยลง

แล้วก็เก็บไว้ทานได้นานมากขึ้นด้วยนะคะ

นี่คุณผู้ชมดิฉันบอกเลยว่า

แล้วความกรอบเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ
คุณผู้ชมดูนะมันไม่ติดกันเป็นก้อนไม่เหนียว
คือบางเจ้าอะนะเคยไปเจอแบบเหนียวอะ

แสดงว่าอันนั้นอบไม่ผ่านแต่ในวิธีการทำนะ

แล้วก็นี่กรอกใส่กระปุกแบบนี้คุณผู้ชม
เพิ่มมูลค่าให้สินค้าให้ขนมของเรา
หาบรรจุภัณฑ์น่ารักเก๋แบบนี้นะคะ
สร้างความสนใจกับแบรนด์ขนมของเรา